ส่วนวอเล็กบอลนะครับกลับมาแข่งขันกันจากที่นักกีฬาของเรานั้น
ได้พักก็คงจะมีความฟิตสมบูรณ์เต็มที่ครับ
การฝึกซ้อมก็เน้นไปที่การฟื้นฟูสภาพร่างกายนะครับทำเวทเทรนนิ่งกันที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี
เพื่อรักษาร่างกายให้สมบูรณ์ก่อนเจอกับจีนในช่วงเย็นวันนี้เป็นเกมในรอบรองชนะเลิศของ เอ วี ซี ครับ
อาจารย์ชนะดอกไม้ผู้ช่วยผู้สอนบอกว่าต้องการให้นักกีฬานั้นรักษาร่างกาย
แล้วคนที่บาดเจ็บอย่างอัชราพรคงยศเนี่ยนะครับก็ต้องรักษาความฟิตเอาไว้ด้วย
มีผลต่อเนื่องมาจากเอเชียนเกมก็มีการปรับระบบหายใจที่ดีขึ้นแล้วนะครับ
สำหรับคนที่เจ็บส่วนทัศน์ดาวนึกแจ้งร่างกาย ถือว่าดี
แล้วก็ไม่พงเรื่องของอาการบาดเจ็บแล้วสังเกตได้จากการเล่นในรายการนี้ครับ
ตอนนี้เนี่ยคืออาจจะมีบ้างนะฮะเรื่องของอาการที่มันล้า
นะฮะแต่เราก็ทางโค้ชด่วนเองก็ได้เชิญหมอนวดมาคลายกล้ามเนื้อ
แล้วก็พยายามให้ทางกายภาพเรามีกายภาพมาทั้งสามคน
โปรแกรมวันนี้นะครับก็พบกับจีนเนี่ยย้ำเวลากันหน่อยครับ
สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดให้ชมเหมือนเช่นเคยครับ